ผู้หญิงคนนี้ร้องขอความเป็นธรรมให้กับพี่ชายสุดงงโจฟันหัวพี่เธอ
แต่ไปแจ้งตำรวจแล้วคือเจ็บหนึ่งแล้วคือโดนวัยรุ่นรุมทำร้ายฟันโพะก็ให้
หนึ่งแล้วนะสองที่เจ็บคือเจ็บใจกับผู้พิทักษ์สันติราช
ผมไม่รู้อะไรเลยจริงๆแต่นี้ครับ เออ แจ้งก็แจ้งกูจะบอกร้อยเวรเลย ขี่มาเฉยๆผม

โอ้โหพี่เบิร์ตเดี๋ยว
เข้าใจไหมว่าไปเอาขี้หมามาคืออะไร
คือมึงไปอมขี้หมามาพูดกูยังไม่เชื่อ

นี่เอาจริงนะไม่ได้ว่าจะมีเรื่องกับสพนั้นสอนอนี้นะ

เฮ้ยแต่เดี๋ยวเราต้องให้พื้นที่เขาชี้แจง

สมควรให้มึงตายอยู่หรอกนี่ประโยคแรกเลยนะ

เขาไปตรวจสอบกลุ่มวัยรุ่นทำร้ายกันริมถนนในอำเภอเมืองอะนะ

แต่คนที่เขาอยู่ในพื้นที่ในเหตุการณ์สังเกต
ว่าตำรวจโวยวายเชิงตำหนิ

แต่ว่าเขาบอกว่าหลังจากนั้นก็โอ้โห

แม้อีกฝ่ายพยายามชี้แจงบอกว่าคุณตำรวจฟังผมก่อน
หนึ่งผมไม่รู้จักกับผู้ก่อเหตุไม่เชื่อ

เหตุเกิดตีสี่หกพฤศจิกายนครับ

ผู้ใช้เฟซบุ๊คไลน์หนึ่งนำคลิปไปโพสต์
ระบุว่าจะไม่ทนเพราะเจ็บฟรีแถมโดนด่า
คือเขาเล่าว่าพี่ชายไปเที่ยวสถานบันเทิงในตัวเมืองแล้วหิวข้าว

แต่โดนกลุ่มผู้ก่อเหตุซึ่งไม่รู้จักกัน
ขับรถกระบะมาหนึ่งแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์มานะครับ
อีกสองคันไล่ตามเขาแล้วชักปืนยิงขู่ด้วยนัดหนึ่งนะ

จากนั้นจอดปั๊บก็โดนลุมทำร้ายครับคุณผู้ชมฮะ
โดนยังไงพี่โอ้โหชกด้วยสนับมือไม่พอมันฟันหัวอีก
เขาก็รีบไปหาพี่ชายในที่เกิดเหตุเลยเจอรถกู้ภัยและตำรวจมาแล้ว
โอ้ยตอนแรกนะสบายใจแล้ว เอ้ยกู้ภัยมาแล้วเว้ยพี่รอดแน่นอน อ่า
ที่ไหนได้ตำรวจด่าซะ ด่าแล้วกล่าวหาพี่ชายของเธอว่านี่แหละ
เองนี่แหละเป็นกลุ่มผู้ก่อเหตุ อย่ามาเถียง

บ้านกุฎปองนะแต่เธอบอกว่าตำรวจ พี่ฉันอยู่บ้านขอนแดง

เออแล้วก็เถียงกันอยู่ปั๊บไอ้พวกกลุ่มผู้ก่อเหตุมันก็หนีไปอะดิ
พี่ชายนะครับพี่ชายของผู้หญิงคนนี้เย็บไปสิบสองเข็มที่หัวนะ
ผู้ชายอายุสิบเจ็ดปีชาวบ้านขอนแดงอำเภอเมืองเลย
ผู้โพสต์คลิปยืนยันบอกว่านะครับ
พี่ของเธอเนี่ยนะเที่ยวมาเที่ยวบ้านแค่วันเดียวไม่ใช่คนที่นี่
คือมีตำรวจบางนายใช้เสียงดังในการสอบถามประชาชน

เพื่อ เพื่ออะไร เดี๋ยวดูกันนะ
เพื่อดูปฏิกิริยาของวัยรุ่นครับ
เป็นจิตวิทยาเหรอใช้ เสียงดังข่มไว้มัน เป็นการ

คิดมันรึเปล่าคิดหญิงขี้หมามาก็ไม่เชื่อ
ครับคุณผู้ชมฮะคือเขาบอกว่าใช้เพื่อดูปฏิกิริยาของวัยรุ่น

จนรู้ว่าจนรู้ว่าเป็นผู้เสียหายครับ ครับผม อ๋อ

ยืนยันว่าผมไม่ได้ขู่ประชาชนนะครับ

เฉยเสียงดังเพื่อดูปฏิกิริยา

พี่จะดูปฏิกิริยาใครเหรอ
แต่ว่าก็เป็นพฤติกรรมส่วนบุคคล

เออรอดรอด ยังไปเลยได้อยู่จะได้ยังไปเลยได้อยู่